มาดูเรื่องเพื่อนบ้านกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะมีผู้เสียหายออกมาร้องค่ะบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้ตอนตี๓เอาเหล็กออกมาทุบรถของเธอซึ่งอาจจะจอดขวางอยู่แต่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วนะคะล่าสุดเธอก็ไปแจ้งความแล้วเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะนี่แหละค่ะตรงจุดที่เธอคาดว่าอาจจะเป็นปัญหาแล้วก็นี่คือกล้องวงจ
ปิดตอนตีสามนะคะจับภาพผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนบ้านเอาท่อนเหล็กนะคะมาทุบรถ แล้วก็มีการตะโกนเรียกคนในบ้านด้วยแต่ว่าไม่มีใครออกมานะคะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายทุบรถเสร็จก็เดินกลับเข้าไป
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงค่ะอายุสี่สิบหกปีบอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งเอารถมาจอดตรงนี้ได้ประมาณสองสัปดาห์
เพราะว่าที่จอดรถที่เดิมเนี่ยรีโนเวทอยู่ก็เลยมาจอดตรงนี้ชั่วคราว
แล้วก็ไม่ได้จอดทิ้งไว้นะคะเลื่อนเลื่อนตลอดนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยพูดคุยกับผู้ก่อเหตุนี่แหละคุยกันกว่า สามสิบ นาทีเรื่องรถของเธอที่จอดขวางทาง
ตอนคุยเนี่ยก็จบลงด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
แต่พอกลางคืนกลายเป็นอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดค่ะ
พี่ต้องเรียนก่อนว่าพี่อยู่ที่นี่มาสิบเจ็ดปี จะมาอยู่หลังเขาเพราะว่าเขาอะเขาซื้อบ้านอยู่ก่อนค่ะ ครับ
โดยปกติเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทอะเกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถบ้างในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยบ่อยครั้งแต่บังเอิญเขาไม่ได้ทำกับเราไง
เขาเคยแบบต่อยกับเพื่อนข้างบ้านอะไรที่หน้าบ้านเราอย่างเงี้ยหลายครั้งเราก็ให้แฟนไปห้ามหลายครั้งแต่บังเอิญเขาเขาไม่ได้ทำกับเราเพิ่งมีครั้งเนี้ย แต่เราก็ไม่ค่อยจะยุ่งกับเขาก็คือทักทายกันปกติอะค่ะ
เบื้องต้นทางผู้เสียหายก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ